แข่งขันในรายการระดับอนาชาติได้อีกครั้งหนึ่งล่าสุดครับ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เสนอความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับซึ่งแน่นอนก็จะต้องส่งไปแก้ไขพระราชบัญญัตินะครับตรงนี้
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาที่ประชุมกับทางคณะรัฐมนตรี
ซึ่งได้รับการเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้ก็จะได้มีการพิจารณาร่างกฎหมาย
ลำดับรองอีกแปดฉบับตามพรบดังกล่าวเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับ
เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาวงการกีฬารวมทั้งนำหลักวิชาการกีฬามาใช้ให้มากขึ้นต่อไป
ส่วนกรณีของโคราชนะครับอันดับสิบสองทีมไทยลีกนะครับที่เคยมีกระแสข่าวหลุดมานะครับว่า
ติดลบงบประมาณบริหาร สิบสาม ล้านบาททำให้กลายเป็นประเด็นลือออกมาว่า
ทางมาดามอ้อเนี่ยเป็นคนออกมาให้ข่าวดังกล่าวล่าสุดนะครับ รองประธานสโมสรอย่างคุณอ้อนเนี่ยได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
หลังจากถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสโมสรและยืนยันว่าในช่วงที่ผ่านมา
ตัวเองทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถไม่เคยเอาเปรียบแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์แต่อย่างใด
แต่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองเลยตัดสินใจปรึกษาทนายแล้วก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ไทยลีกเนี่ยเหลือการแข่งขันอีกเจ็ดนัดล่าสุดนะครับฟอร์มของทางสุประชัยใจเด็ดนะครับ
ก็ยิงไป สิบสอง ประตูให้กับบุรีรัมย์เป็นรองดาวซันโวตามหลังเฮเมตันซัวเรสของหนองบัวแล้วก็อิฟซันเมโลของขอนแก่นยูอยู่เพียงแค่ลูกเดียว

ขอนแก่นเชียงรายหนองบัวแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาส
ที่ดีนะครับของดาวสันโบไทยอีกครั้งในการแข่งขันฤดูการนี้ครับ